แต่พูดถึงเรื่องของอาชีพพ่อค้าแม่ค้ามันก็อยู่ได้
ด้วยการเลี้ยงตัวเองและเลี้ยง ครอบครัวใช่ไหมจริง
พาไปดูอีกหนึ่งอาชีพของคุณแม่คนนี้นะคะ
มีอาชีพขายข้าวโพดต้มกล้วยต้มเผือกต้มมันต้มนี่แหละ
คือเป็นอาชีพที่ใครหลายคนมองว่ามันธรรมดา
แต่สำหรับคุณรินคุณแม่คนนี้
มันเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงปากท้องตัวเอง

เรื่องราวของคุณรินน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันดูค่ะ
ช่วงนั้นก็เป็นหนี้เยอะด้วยจ้ะก็ตอนนั้นไปยืมหนี้นอกระบบหนี้นอกระบบ
นอนไม่หลับมันไม่มีเงินในกระเป๋าเลยกระเป๋าเลย
ก็ช่วยพ่อช่วยแม่ทำไร่ทำนาจ้ะ แล้วเราเริ่ม
เข้ามาใช้ชีวิตที่กรุงเทพนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ห้าปีที่ผ่านมานะจ๊ะก็

อะไรทำพี่ก็เลยเข้ามากรุงเทพมากับแฟนแต่

ษกันใหม่ ก็วันหนึ่ง

หลับ ไหนต้องมา

ลูกอีก แต่พี่

พอได้ทุนขึ้นมาหน่อยก็ขายอยู่ถึงเที่ยงคืนอย่างนี้
ถ้าวันไหนดีหน่อยก็สี่ทุ่มห้าทุ่มก็ได้กลับบ้าน
ปีแล้วค่ะ รู้สึกอยากช่วยอยากอุดหนุนค่ะ
คนสู้ชีวิตเหมือนกัน คนบ้านเดียวกันค่ะ คนอีสานเหมือนกัน
ขอให้เอื้อยเลาสู้ๆจ้าชีวิตต้องดิ้นรน
เป็นกำลังใจให้จ้ะ แล้วก่อนที่จะมีรถพ่วงมีพี่ลินขาย
ซอยเกียรติชัยตอนเข็นรถนะกดดันว่าโอ๊ยทำไมเราไม่ไม่มีเงินอย่างเขามั่งอย่างเงี้ย
จะได้แบบไปซื้อรถมาแบบมาพ่วงไปขายจะได้แบบสบายเหมือนเขาอย่างนี้
ทำไมต้องมาเดินคือแบบ

น้อยใจ ในโชคชะตา

ก็ตอนนั้นไปยืมหนี้นอกระบบ
มันมีช่วงหนึ่งที่ขายไม่ดีเราก็ต้องแบบยืมเรื่อยอย่างนี้จ้ะ

เหมือนมันไม่หมดสักทีอย่างนี้
ขายไปแล้วก็คือเหมือนมันมันไม่มีเงินในกระเป๋าเลย
เพราะว่ามีไอ้ตัวเล็กบางทีกลับเข้ามา

ถึงเหนื่อยก็มันก็แบบทำให้หายเหนื่อย
แต่ก็คือทำไปเรื่อยเพราะพี่จบแค่มสาม
พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะไปทำอะไรอย่างนี้
ก็ขายอันนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เลย

แต่ก็มันก็ต้องมีช่วงที่เราขายไม่ดีมั่งดีมั่งอย่างนี้

เราต้องสู้สู้ต่อไปแบบคือเหมือนเพื่อลูกเพื่อแม่

ให้เราแบบสู้ให้เต็มที่สู้จนแบบสู้ไม่ไหวอย่างนี้
แต่พี่ก็คิดนะว่าถ้าสู้ต่อไปเราก็อยู่ได้
แล้วก็เก็บไปทีละนิดเราก็จะมีเงินไปเหมือนคนอื่นอย่างนี้จ้ะ
ก็อยากให้สู้ไม่อยากให้คิดแบบท้อแล้วไม่ทำแล้ว
คือไม่อยากให้คิดแบบนั้นอยากให้มองคนข้างหลังเรา
คือเขายังรอแบบการช่วยเหลือจากเราอย่างนี้
เหมือนครอบครัวอย่างนี้จ้ะอยากให้สู้ไปเรื่อยๆ